เราตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันให้นะคะกรณีที่เด็กชายวัยสามขวบเท่านั้นนะคะ
คือเดิมทีเดียวมีข่าวออกมาว่าลื่นล้มภายในห้องน้ำแล้วก็เสียชีวิต
แต่พอตำรวจนำศพน้องส่งไปให้แพทย์ชนะสูตรพลิกศพ
ปรากฏว่าผลออกมาคือน้องถูกทำร้ายร่างกาย
ก่อนที่จะไปลื่นล้มในห้องน้ำ เสียชีวิตเพราะฉะนั้นสืบไปสืบมา
แม่เลี้ยงของน้องนั่นแหละสุดท้ายตำรวจขอสาร
จังหวัดลำปางอนุมัติออกไม้จับสารอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาแล้วก็เป็นแม่เลี้ยงของผู้เสียชีวิตด้วย
ก็คือนางสาวรัชตะวันตรีทิพย์อายุยี่สิบเก้าปี
ตกเป็นผู้ข้อหาผู้ต้องหาในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ถึงแก่ความตาย
จุดเริ่มต้นก็คือช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน
ลื่นล้มในห้องน้ำชั้นบนของบ้าน บ้านเนี่ยอยู่หมู่ที่สี่ตำบลทุ่งหัว
อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง แล้วสุดท้ายน้องก็เสียชีวิตนะคะ
ในเวลาต่อมาตำรวจส่งศพไปให้หมอพิสูจน์
หมอลงความเห็นบอกว่าน้องถูกทำร้ายร่างกายตำรวจก็เลยรวบรวมหลักฐานอนุมัติออก
หมายจับนางสาวรัชตะวันค่ะเรื่องที่เกิดขึ้น
ผู้กำกับสพวังเหนือบอกว่าขณะนี้ไม่สามารถให้รายละเอียดได้มากนัก
จากเกรงว่าเดี๋ยวจะไปกระทบกับรูปคดีเบื้องต้นผู้ต้องหา
นี่ค่ะยังคงให้การปฏิเสธนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาว
หลังจากที่มีข้อมูลว่าพ่อของน้องเดฟผู้เสียชีวิตเนี่ย
ภูมิลำเนาอยู่ที่นี่พอไปถึงค่ะไปพบกับตาของน้องเดฟนะคะ
บอกว่าพ่อของน้องเดฟเนี่ยก็ไม่ได้เล่าเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นให้ฟัง
แล้วให้เบอร์ติดต่อยายของน้องเดฟมายายของน้องเดฟเนี่ยไม่อยู่บ้าน
เราก็เลยโทรไปสอบถามยายของน้องเดฟยายของน้องเดฟเนี่ยค่ะ
ตอนจังหวะการโทรนะ ยายของน้องเดฟบอกว่า
คือก็ไม่อยากจะคิดว่าหลานเสียชีวิตด้วยเหตุผลอะไร
เพราะตัวเองก็ไม่ได้อยู่ในจุดเกิดเหตุและก็ยังไม่กล้าที่จะไปถามพ่อของเด็กด้วย
เพราะก็รู้ว่าพ่อของเด็กเองก็เสียใจไม่แพ้กับยายไม่แพ้กับแม่แท้ของเด็กนะคะ
เราไปถามต่อถามแม่แท้ของน้องเดฟคุณสร้อยฟ้าอายุยี่สิบเก้าปี
คุณสร้อยฟ้าเล่าให้ฟังท่านนี้ค่ะบอกว่า
เลิกรากับพ่อของน้องเดฟเนี่ยได้สักประมาณปีเสร็จแล้ว
แล้วก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกันด้วย
พ่อของน้องเดฟเนี่ยเป็นคนที่อยากจะเอาน้องเดฟไปอยู่ด้วยที่บ้านที่ดอกคำใต้ที่พยาว
ก็ให้ไปไปเลี้ยงไปดูไปอยู่ด้วยกัน
ช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนจู่พ่อของน้องเดฟเนี่ยโทรมาบอกว่า
ลื่นล้มในห้องน้ำได้รับบาดเจ็บไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวังเหนือ
แล้วสุดท้าย กลายเป็นว่าน้องเดฟเสียชีวิตในเวลาต่อมา
แม่แท้ของน้องเดฟบอกว่าช็อกมากเป็นลมล้มพับไปกับพื้นเลยนะคะ
แต่พอได้สติรีบเดินทางไปที่โรงพยาบาลวังเหนือทันทีค่ะ
ไปที่โรงพยาบาลทันทีนะคะพร้อมกับบอกว่า
คือตัวส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกับแฟนใหม่ของพ่อของน้องเดฟ
เคยเจอกันครั้งหนึ่งก็คือในงานพิธีฝังศพของน้องเดฟ
ตามหลักศาสนาคริสต์ที่บ้านที่จังหวัดพยาวเท่านั้นเองนะคะ
หลังจากนี้นะคะครอบครัวของน้องเดฟบอกว่า
เดี๋ยวต้องมีการทำพิธีอุทิศส่วนบุญสุขุศล

พุทธให้กับน้องเดฟอีกครั้งในวันที่ห้าพฤษภาคมที่จะถึงนี้ค่ะ